ต่อที่หน้าจอทีวีมาดูอุทาหรณ์ของมือใหม่หัดขับ

แทงหน้าแข้งเลือดสาดเต็มถนนฮะ

ทะเบียนสามทพชกชแปดแปดหกแปดครับ

เอาไหนบอกชนคนชนคนและชนบ้านอีกที โอ้โห

สามสิบสองทับเจ็ดหกเจ็ด ซอยประชาอุทิศ ห้าสิบแปด
ทับสองอันนี้ย่านทุ่งครุกรุงเทพมหานคร

สูงสี่ชั้นมีทั้งหมดสิบคูหาเรียงติดกันเลย

อุดมพงศ์เนี่ยคงต้องจำเรื่องนี้ไปอีกยาว

ระหว่างที่กำลังจะมีการเหยียบคันเร่งเนี่ย
เหยียบพลาดฮะคือตอนเหยียบไม่พลาด

แฟนซึ่งเป็นพนักงานของห้างโลตัสฮะ

ขาบิดเบี้ยวและก็ไม่ใช่ไม่เฉพาะบิดเบี้ยว

หน้าแข้งออกมาเลยเลือดสาดเลย
ยังไม่พอพยายามจะแตะเบรกแล้ว

ค้างเนื่องจากรองเท้าของอุดมพงศ์
มันไปคาอยู่มันเหมือนเป็นล็อกความเร็ว

อุดมพงศ์บอกตกใจช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือทั้งชนแฟนแล้วก็ชนบ้านของชาวบ้าน
ย่านนี้ด้วยฟังจากอุดมพงศ์ฮะ อ๋อ แล้วเราจะไปไหน ไม่ผมจะขับรถอ้อมวนนี่อะพี่ เพราะผมก็จะหัดขับแบบ อ้อมวนเพื่อ
ขับรถว่างั้น ใช่ครับ โอเค ครับผม มือใหม่หัดขับก็เลยจะลองหัดขับรถเอา

เปลี่ยนมาเป็นป้ายขาวเหมือนชาวบ้านทั่วไป

อยู่รถรถรุ่นนี้มันเพิ่งออกสงสัยกำลังเพิ่งออกใหม่

พอวันที่สามปุ๊บปั๊บรับโชคจริง

แต่คนที่อยู่ในบ้านฮะคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย
พี่นรมนเพชรรัฐอายุห้าสิบปี
พี่บอกว่าวันนี้โชคดีอะไรนะพี่

วันนี้โชคดีเพราะปกติเวลานี้

วันนี้มันตะหิดตะหิดเหมือนมีใครกวักมือเรียก
สามทุ่มเฮ้ยขึ้นห้องพี่ก็ขึ้นห้องฮะ

ไม่กี่เวลานาที
ชนสนั่นหวั่นไหวข้างล่างลงมาตกใจ

ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่นรมน

ว่าเหมือนแกจะถอดรองเท้าขับรถ

คือบางครั้งบางคราวเนี่ยความ ความ ชินไม่ถนัด เหรอ

ผมถอดรองเท้าหัดขับ
เพราะรู้สึกว่าผิวสัมผัสเรายังไม่ดี
ไม่รู้ว่าจะเหยียบคันเร่งลึกแค่ไหน
ไม่รู้จะเหยียบเบรกลึกแค่ไหน

เอ้าเหรอ รองเท้าผ้าใบมันหลุดฟึบไปเนี่ยมันไปขัดอยู่ข้างล่างเลย

สมมุติถ้าอยากจะถอดรองเท้าขับเอารองเท้าไปไว้ที่อื่น ก่อน ถูกถูกถูก

ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ